ที่ชนบุรีค่ะชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนเพราะว่าลิงสแหมนับร้อยตัวเลยนะคะ
มันบุกลงมาที่บ้านชาวบ้านแต่เชื่อไหมว่าบ้านชาวบ้านทุกบ้านนะ
โดนลิงสแมรบกวนแต่มีอยู่บ้านหนึ่งคุณผู้ชมบ้านหลังเนี้ย
ลิงสมัยไม่กล้าเข้าไปเลยนะคะเขามีวิธีมีเคล็ดลับค่ะ
อยากพาไปดูนี่เห็นไหมต้องตั้งป้ายเตือนกันนะ
ระวังลิงเพราะลิงมันเยอะมากคุณ
มันมาจากภูเขาใครที่ไปแถวแหลมชะบังเนี่ยนะ
จะรู้เลยว่าลิงเยอะค่ะแล้วเนี่ยเห็นไหม
ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ลิงสแหมดเนี่ยมันบุกลงมาแบบนี้นะคะ
ลงมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
ค้นกินข้าวของในร้านค้าร้านอาหารภายในครัวเรือนของชาวบ้าน
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังหนึ่งค่ะ

ข้างบนข้างบน คุณแล้วคุณเห็นลิงไหมบ้านหลังนี้ไม่มีลิง ไม่มีลิงนี่แหละค่ะ ตุ๊กตาเสือ ไม่มีฮะ
ลับบ้านหลังนี้ใกล้กับศาลเจ้าพ่อสำริทนะคะ
ไม่มีลิงสแหมดมารบกวนแม้แต่ตัวเดียว
เขาทำยังไงนั่นแหละค่ะคำตอบนะคะ

ก็คือคุณลุงเสน่ห์ผู้ทองนะครับ
เป็นอดีตประธานชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่า
เขาพาทีมข่าวไปสาธิตวิธีการ
ที่ทำให้ลิงสแหมดไม่มารบกวนค่ะ

คลุมด้วยผ้าใบสีดำไว้บนหลังคา

แล้วต้องทำให้มันกระดุกกระดิกได้ด้วยนะคุณ
ถ้านิ่งไม่ได้ต้องทำให้มันกระดุกกระดิกแบบนี้ค่ะ
เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปค่ะ
แล้วลิงสมเนี่ยก็คิดว่านั่นคือเสือโครง
มันก็ไม่กล้ามาที่บ้านหลังนี้ไง
ไม่กล้ามาก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับบ้านหลังนี้

ประสิทธิผลประสิทธิภาพเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เฮ้ยแล้วบ้านอื่นเขาไม่เอาตามให้ตามบ้างเหรอ
เนี่ยเขาคิดอยู่ว่ากำลังจะทำต่าง

ลิงไม่มาเลยเหรอ ติดเป็นติดเป็นอะไรอะ เป็นเสือ ไม่มา เสือ
แบบเราแบบใช้ชักลอกนะพอเรา

ถ้าไม่เห็นลิงเราก็ไม่ต้องชักเอาเก็บไว้
คือหลอกให้ตกใจอะนะให้ตกใจเลย
แล้วผลผลที่ทำไว้เป็นไงบ้าง
ก็ดีเรียกว่าที่แรกนึกว่าจะมีสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ได้ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
หมายถึงตอนนี้ไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียว

คุณลุง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเถอะค่ะ
เพราะไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะ
อ่ากับข้อคำถามที่พี่เบิร์ตถามว่า
แล้วบ้านอื่นไม่เรียนแบบเหรอไม่ทำตามเหรอ?
คือตอนนี้ค่ะคุณลุงเสน่ห์แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเอาแนวคิดนี้
ไปปรึกษากับทางเทศบาลนครแหลมชะบัง
เพื่อต่อยอดป้องกันลิงสแหมด
ใช้วิธีเดียวกันไปทำกับที่บ้านอื่น
หลังจากนี้จะเป็นเสืออยู่ทุกบ้านแล้วมั้งเนี่ยนะ